ท่านผู้ชมครับมาดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ในปั๊มน้ำมันแถวบางขุนเทียนนะฮะ

ท่านดูนะครับก็จะเห็นว่ามีจักรยานยนต์สองคันนะฮะ
มากันสี่คนผู้ชายนะครับ ลงมาถึงแถวแถวปั๊มแล้ว คนที่สวมหมวกกันน็อกสีดำเนี่ยนะฮะ ก็ไปหา วัยรุ่นชายที่เขานั่งกันอยู่สามคนเหมือนกัน อยู่บนรถสองคนแล้วก็
ข้างล่างเนี่ยอีกคนนึง แล้วก็ทำร้ายเลยนะครับ นะฮะ ทั้งหมวกกันน็อกขาวหมวกกันน็อกดำเนี่ยลงมาทำร้าย
ผู้ที่นั่งอยู่แถวแถวปั๊มนะครับ หลังจากทำร้ายเขาแล้วนะครับ
คนที่ใส่หมวกกันน็อกสีดำซึ่งชักปืนออกมาถือขู่ไว้ด้วยเนี่ยนะ
นอกจากมีดาบยาวแล้วเนี่ยนะครับมีชักปืนขู่ด้วย
ก็ไปค้นตัววัยรุ่นที่ถูกทำร้ายจนนอนเจ็บอยู่แล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือกับกระเป๋าสตางค์เข้าไปด้วย
แล้วก็พากันขึ้นรถจักรยานยนต์แล้วก็ขี่หนีหายไปนะครับ
ก็เหมือนกับว่าจะไปแล้วนะ แต่ปรากฏว่าชายที่ใส่หมวกกันน็อกสีดำ
ยังย้อนกลับมาอีกครั้งหนึ่งนี่ฮะ แล้วก็มา ชี้หน้าอีกฝ่ายหนึ่ง
แล้วถึงเดินหายไป อีกสักพักหนึ่งก็เดินกลับมาแล้วก็กระชากสร้อยคนนอนเจ็บซ้ำอีกทีหนึ่ง อืม ค่ะ
คือไม่กลัวอะไรเลย คือความจริงในปั๊มแบบนี้ อืม
มันก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่ากล้องเกลื้องอะไรพวกนี้มันเยอะแยะไปหมด ใช่ค่ะ
เนี่ยมากระชากสร้อยเขาเนี่ยถือมีดด้วยนะไม่นับกับปืนที่เอามาขู่ก่อนหน้านี้
แล้วก็ไปอันนี้ตอนที่มากันเนี่ยฮะขี่รถหนีหายไปเลย ค่ะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเราไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้นะครับ
ไปหาคนเจ็บคนเจ็บมีสามคนคนฝั่งก่อเหตุเนี่ยมีสี่ฝั่งคนเจ็บเนี่ยมีสาม
ผู้บาดเจ็บคือนายมนตรีไกรยบุตรหรือในปุ๊กอายุยี่สิบเอ็ดนะครับ
มีนายถาวรกงศรีหรือจรอายุสิบเก้าแล้วก็นายวรพงศ์กัญญาเถื่อนหรือนายแจ็คอายุสิบเก้านะครับ
ทั้งสามคนวันนี้มาให้ปากคำกับพนักงานสอบสวนสอนอสแหมดำ
เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบอกว่าเกิดขึ้นคืนวันที่สิบแปดสิงหาคมนะครับ
คืนนั้นเขาก็เลิกงานแล้วก็ไปสังสรรค์กับเพื่อนความจริงไปกันห้าคน
เพื่อนที่มาด้วยกันสองคนเนี่ย ไปก่อนแยกไปก่อนก็เหลือกันสามคน
นั่งคุยกันอยู่หน้าห้องน้ำนะสองคนนั่งอยู่บนจักรยานยนต์
คนนั่งอยู่ตรงพื้นแล้วก็มีสี่คนในกล้องวงจรปิด
ขี่จักรยานยนต์มาสองคันขี่รถมาจอดข้าง
แล้วเดินลงมาจากรถนะฮะที่เห็นว่าถือมิดดาบตรงเข้ามาเนี่ย
แล้วมาพูดอะไรเนี่ย คนเจ็บบอกว่ามาพูดว่า
มึงต่อยเพื่อนกูเหรอ อ่าแล้วก็ไปตบหน้า ค่ะ
นายวรพงศ์จนล้มลง พร้อมกับรถจักรยานยนต์ที่นั่งคล่อมอยู่
แล้วคนก่อเหตุก็ไปหานายมนตรีหรือในปุ๊กชกเข้าที่ปาก
ก็ล้มลงอีกแล้วเตะเข้าที่คางอีกทีหนึ่ง
หมดสติไปแล้วก็ชิงทรัพย์ไปนะ
ที่เห็นกระชากไปเนี่ยเป็นสร้อยพระที่ถูกกระชากไปจากคอ
แล้วก็มีโทรศัพท์มือถือมีกระเป๋าสตางค์ที่มีเงินสดอยู่เจ็ดร้อยบาท
แล้วพวกนี้มันก็ขี่รถหนีหายไปเลย
ผมก็นั่งเล่นโทรศัพท์อยู่บนรถแหละ ไม่รู้ว่ามันมาตอนไหนอะ
หันไปอีกทีเพื่อนคนหนึ่งก็ตกรถไปแล้วผมก็เลยลุกขึ้นเดินไปข้างหน้า ถ้า
ถ้าจะวิ่งมันก็กลัวโดนฟันด้วยไงพี่
เลยไม่วิ่งเลยยืนดูมันเลยต่อยเข้านี่ผมเลย
ต่อยแล้วซุดพอพอซุดลงมันก็เตะเตะเข้านี่นอนลงนอกนั้นจะจำอะไรไม่ได้แล้ว
นอนลงมันก็มาปวดเอากระเป๋าตังค์ แล้วก็เอาโทรศัพท์ผมไป

สร้อยครับ สร้อยพระ ตอนอ่า
ตอนจะจบคลิปอะตอนมันจะไปมันมาดึงเราสองที

เขาเปิดหน้าให้เราเห็นไหมหรือว่ายังไง ไม่
สองคนใส่หมวกกันน็อกไม่ไม่เห็นหน้า
เห็นแต่สองคนนี้ขับมอไซค์

แล้วมันก็เดินลงมามันก็ต่อยเขานี่แหละ
เราเป็นคนโดนต่อยคนแรกเลยใช่ไหม ไม่ช่วยเพื่อนเหรอหรือว่า ช่วยไม่ได้
มีอาวุธครับครับก็ต้องวิ่งเลยเนี่ยก็มันเห็นมันเอาปืนออกมา
ก็เลยวิ่งเลยกลัวมันยิงครับไม่เคยมีเรื่องครับ
ทำไมแล้วเขาทำไมเขาถึงคิดว่า
คิดว่าเขาน่าจะผิดตัวไม่งั้นก็หน้าคล้ายกันนะครับ

คือถ้าดูจากพฤติกรรมแล้วเนี่ย
พวกนี้มันรู้ว่าปั๊มน้ำมันเนี่ย

แต่มืดไม่มีคนเนี่ยแต่มีกล้องวงจรปิด
อืมเพราะฉะนั้นก็เลยใส่หมวกกันน็อกใส่อะไรกันมาแบบ

แต่ก่อเหตุอย่างอุอาจขนาดนี้เนี่ยเพราะอะไรเนี่ย
เพราะว่าทางสามคนที่เขาเป็นผู้เสียหาย

เขาไม่ได้ไปมีเรื่องกับใครที่ว่ามาต่อยเพื่อนเขาเหรออะไรเนี่ย

แล้วทุกวันนี้หวาดภาวะไปเลยยังไม่กล้าออกจากบ้านเลยเนี่ย
นี่วันนี้ไปคือไปหาตำรวจไปให้ปากคำนะครับ

ส่วนเจ้าของโรงงานที่คนบาดเจ็บเขาทำงานกันอยู่นะครับ
เขายืนยันว่า เด็กหนุ่มทั้งสามคนนี้ไม่เคยมีเรื่องกับใครนะครับ
เป็นเด็กที่มาจากต่างจังหวัดทำงานทุกวัน
ไม่มีนิสัยก้าวร้าวไม่ได้เป็นนักเลงหัวไม้อะไรเลย
เขาบอกว่าเนี่ยโดนปล้น วันอาทิตย์ผม
มาที่โรงงานก็เขาบอกว่าโดนปล้น
โดนปล้นแล้วเป็นอะไรไหมเราก็ไม่คิดแล้วว่า

เราก็คิดว่าตำรวจก็คงจะทำหน้าที่ของเขา
เด็กพวกนี้ส่วนใหญ่มันทำงานมันทำงานทุกวัน

หยุดวันอาทิตย์ก็วันเสาร์ก็เลิกงานอย่างนี้
มันก็อาจจะมีกินเหล้ากันอะไรอย่างนี้ครับผม
แล้วก็สังสรรค์กันธรรมดาเด็กวัยรุ่นนะฮะ
โรงงานเราเองก็อยู่ใกล้กับปั๊มไม่ได้ไกลกันมาก

เพราะว่ามันจะได้ไม่เป็นภัยกับคนอื่นต่อไป
ผู้จัดการปั๊มน้ำมันจุดเกิดเหตุบอกกับทีมข่าวของเรานะครับ
บอกว่าในคืนวันนั้นวันที่เกิดเหตุเนี่ยนะครับสิบแปดสิงหาคมเนี่ย
ยังมีเหตุที่มีกลุ่มวัยรุ่นทะเลาะวิวาดกัน
แล้วก็วิ่งไล่เข้ามาทำร้ายกันในปั๊มเขาด้วยนะ
อันนี้มาแล้วกลุ่มหนึ่งก่อนจะเกิดเหตุการณ์นี้
แต่ไม่รู้ว่า กลุ่มคนร้ายจะเป็นกลุ่มเดียวกับผู้ชายสี่คน

คนเจ็บเขาก็เลยบอกว่าไม่รู้ว่าเป็นการทำร้ายผิดตัวหรือเปล่า
ใช่เพราะว่ามันตีกันแล้วรอบนึงใช่
แต่พวกนี้เขาเพิ่งมามาแวะเติมน้ำมัน
ความคืบหน้าทางคดีนะครับพันธุ์ตำรวจเอกอำนาจหาญชนะ
ภูมิกับการสอนอสแหมดำบอกว่า
ตำรวจกำลังสืบสวนแล้วก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพิ่มเติมนะครับ
เพื่อที่จะไล่ติดตามจับกลุ่มตัวคนร้าย
แล้วก็จะสเก็ตภาพของผู้ก่อเหตุ
เท่าที่ผู้เสียหายจะพอจำได้
และพอจะรู้ตัวแล้วว่ากลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นวัยรุ่นกลุ่มไหนนะครับ
ตอนนี้ที่ผิดแน่นอนสามข้อหานะครับก็คือปล้นทรัพย์โดยมีอาวุธ
ร่วมกันทำร้ายร่างกายผู้อื่นแล้วก็เรื่องของการพกพาอาวุธนะฮะ
ไปในที่สาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
ตำรวจก็บอกว่าก็สองสามประเด็นแหละไม่เป็นการทำร้ายผิดตัวก็อาจจะตั้งใจมาปล้นทรัพย์เขาอะไรแบบเนี้ยนะคะ